ทุกผู้ชมครับมีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับบ้านอยู่ที่ปฐุมธานีนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่าตื่นขึ้นมาอยู่ดีดีเอ้า
ใครมานอนอยู่บนชั้นสองของบ้าน ลูกหลานก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ ค่ะ
ก็เลยปิดบ้านล็อก แล้วก็แจ้งตำรวจฮะ ให้มาดูให้หน่อย ค่ะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ
ป้าบอกเห็นปุ๊บวิ่งลงมาล็อกบ้านเลยแจ้งตำรวจเลย
ไม่รู้แล้วล่ะจะมีอาวุธไม่มีอาวุธเนี่ยแจ้งตำรวจก่อนก็ถูกแล้วล่ะป้า
พอตำรวจขึ้นไปดูฮะนอนอยู่สภาพนี้เลยครับ
ใส่เสื้อมีบ็อกเซอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้๒ชั้นอยู่ในซอยคลองหลวง๑๓
ในพื้นที่ตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะฮะ
เจ้าของบ้านคือนางประทินบุญปลูกอายุห้าสิบแปดปี
ก็พาตำรวจให้มาตรวจสอบหลังจากล็อกบ้านแล้วก็ให้ตำรวจมาตรวจสอบ
หน้าบ้านเนี่ยมีจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่นะ
แล้วก็มีกางเกงยีนขายาวกองอยู่กับพื้นหนึ่งตัว ค่ะ
ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบบนชั้นสองของบ้าน
ผู้ชายคนนี้ก็นอนหลับอยู่หลับสนิทเลยนะ
สวมเสื้อเชิดแขนยาวกางเกงบ็อกเซอร์
นอนแบบเมาอะนะเมาหลับเลย

ตื่นขึ้นมาก็งวงเงียงวงเงียโอ้โห
สภาพนี่ เมาข้ามปี พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
พอปลุกขึ้นมาพอจะสอบถามกันได้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาชื่ออนุภาพพานทองอายุยี่สิบแปดปี
ในตัวก็ไม่ได้มีอาวุธไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
แล้วเขาก็เล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาไปฉลองเข้าดาวน์ปีใหม่มาแถวรังสิต
แล้วก็แยกย้ายกับเพื่อนยืมจักรยานยนต์ของเพื่อนขี่กลับบ้าน
เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าขึ้นมานอนบนบ้านหลังนี้ได้ยังไง
นอนบนบ้านบ้านป้าประทินได้ยังไงต้องขอโทษป้าประทินด้วย
เพราะว่าเขาเข้าใจว่า อันนี้คือบ้านเพื่อนเขา

เพื่อนเขาแล้วก็ไปนอน เนี่ยกางเกงกองอยู่แบบเนี้ยรอง

กางเกงกองอยู่หน้าบ้านอะ เอาฟังเสียง
เขาหน่อยครับ เราเมาป่ะ เฮ้ย เราเราเราเมาไหม ฮะ อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงของเขาดิ ของเขาของเขาของเขา เฉยเฉยเฉยเฉย นี่เจ้าหน้าที่ตำ เออดักถนนของเขา โอ้โหคืนเถอะ
วจนะ คุยเดี๋ยวคุยกันดีๆก่อน เอาแล้วรถมอเตอร์ไซค์เองจอดอยู่ข้างล่างเหรออย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย เออเฉยไว้เฉยๆอย่าดึงอย่าดึงอย่านี่นี่นั่ง เดี๋ยวก็เองนั่งเองนั่งลงเองนั่งลงเองนั่งลง รอไม่รอเลย เราเข้าบ้านผิดหรือว่าไง

นั่งดึงไปอย่างนั้นอะ
ตำรวจถามเราเข้าบ้านผิดเหรอ

ไม่ใช่น่าจะใช่หรอกอนุภาพอันนี้มันใช่เลย

คุย คุยกันดีๆก่อนเอาแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ไป จอดอยู่ข้างล่างเหรอ ส่วนป้าประทินนะครับเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อเช้าก็
ลุกขึ้นมาก็มากวาดบ้านไงกวาดจากชั้นแรก
กวาดอยู่แถวชั้นหนึ่งได้ยินเสียงดังบนชั้นสอง
ปุ๊กตุ๊บอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นไปดูนะทีแรกคิดว่าแมว ค่ะ

ปรากฏว่าเอ้ามีคนแปลกหน้าเป็นผู้ชายนอนอยู่
ก็รีบวิ่งออกมานอกบ้านเลยร้องบอกเพื่อนบ้านช่วยกันล็อกประตู
เพื่อจะขังคนร้ายเอาไว้ในบ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจรอจนตำรวจมา

เขาปีนหน้าต่างขึ้นไปจ้ะปีนหน้าต่างขึ้นไปฉันก็นึกว่าแมวจริงๆเดี๋ยวตุ๊บลงมายังจะขึ้นไปไล่แมว เออเห็นนั่งอยู่ยังเอ้าใครอะว่างี้เขาก็ไม่ตอบแล้วก็วิ่งลงเลยทีนี้
เป็นผู้ชายผู้หญิง ผู้ชาย ผู้ชายจ้ะ
เห็นว่าไม่ใส่กางเกงด้วย กางเกงมัน จ้ะไม่ใส่กางเกง
อ๋อไม่ไม่ได้เกงด้วยเขา
เขาขับรถอะไรมาวะ ครับ มอไซค์นี่ไงจอด อืม
ใส่กางเกง ผู้ใส่กางเกงยังแทบไม่รอดอะ
คอเคยยังแดงอยู่เลยอะยังเมาอยู่ นี่ตอนปีนขึ้นมา
ยังปีนขึ้นมาได้นะดีไม่ตกลงไปตายนะเนี่ย
นี่ป้าประทินบอกนึกว่าแมวขึ้นมาดูเนี่ย
มาถามอะไรยังไม่พูดนอนอย่างเดียวนะครับ
ก็ตำรวจสพคลองหลวงยึดรถจักรยานยนต์ไปตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็ทำประวัติเอาไว้นะครับลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เดี๋ยวจะรอให้เจ้าของรถเนี่ยเอาเอกสารมาแสดง
เพราะว่าไม่ใช่รถของนายอนุภาพเขา

ก็ปล่อยตัวไปครับเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
หลังจากที่แน่ชัดว่าไม่ได้เข้ามาขมงขโมยของอะไร
ข่าวเรื่องคนเมาเยอะมากนะวันนี้นะคะ